ไม่ค่อยสบายใจค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยสบายใจ

สนิทกันค่ะทุกคนก็อยู่ใน
ก็คือก่อนหน้านี้ก็รู้จักกับทางพี่ปีกับอองตวนมาด้วย ก็รู้จักว่าคือใคร แต่ว่าสนิทสนมกันกับทางอองตวน

การณ์หรืออะไรที่แบบทำ situation ทำให้เราแบบว่า
ตรงนี้ว่าเราไม่ได้มี ไปไป
ที่สามอะไรของเขาไปยุ่งกับแฟนเขาใช่ไหม หนูเชื่อว่าหนูไม่ใช่ค่ะ

ในแก๊งเพื่อนอะไรอย่างงี้ไหมคะ ก็มีเป็นเป็นกลุ่มเพื่อนนะคะก็ถามว่าไปกินข้าวกันดูหนังอะไรอย่างงี้ก็มีแบบเป็นภาษาเพื่อนไปกันเป็นกลุ่มค่ะ มีคุยกันพิเศษสองคนไหมคะ ไม่ค่ะก็จะเป็นทางโทรศัพท์อะไรอย่างงี้ก็นัดกันอะไรอย่างงี้มากกว่า

เป็นเพื่อนกันมานานหรือยัง ไม่เอาไม่นานนะก็ คิดว่าไม่นาน ปีหนึ่ง เพิ่งรู้จักไม่ถึงปีอันนี้คือเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีแนะนำให้รู้จัก ใช่ค่ะก็จะเป็น

ค่ะเราคิดว่าอะไรที่ทำให้แบบเฮ้ยมันถึงเข้าใจผิด อะไรเงี้ย ว่าเป็นเรา ก็ไม่
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าทางเราเราก็แค่ยืนยันว่าเราพูดอะไรว่าเราก็ไม่ใช่
กันเป็นกลุ่มค่ะ ไปชิลกันเป็นเพื่อน
ตามภาษาคน อายุเท่ากับของเราก็เป็นเพื่อนกัน friends ก็คือเคยไปคอนโดเพื่อกินข้าวปาร์ตี้อะไรกันกับแก๊งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็ชิล

ก็หนูเครียดเพราะหนูก็ตกใจอะค่ะก็คือ
เขาเพิ่งมาเมืองไทยปีหนึ่งเองค่ะ คือ

ไม่ได้เยอะ เราก็ไม่ได้ไม่ได้แบบต้องขังอะไรขนาดนั้นเพราะว่าก็คือติดงานทำงานเยอะแล้วก็
เลยในกลุ่มเพื่อนที่เรามีอะค่ะ ก็ไม่อยากเสียความเป็นเพื่อน
ก็รู้สึกตกใจเพราะเราก็ไม่อยากเสียเพื่อนไป ก็เลยเออตกใจ แล้ววันวันที่คนมาอย่างในกลุ่ม
คอมเมนต์ในไอจีเราเรารู้เรื่องมาก่อนไหมว่าเขามา ไม่รู้ว่าเขามาจากไหนเลยค่ะ เพิ่งมาเห็นเห็นพร้อมทุกคนเลย เราก็เลย
พอมีข่าวได้คุยกับอองตวนหรือยัง

ว่าคือมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย เขาว่ายังไง

แต่ว่าคือจริงๆแล้วเราก็คือแค่คุยกันเรื่อง discuss
ว่านี่คือประเด็นที่ออกมานะ

รับรู้ว่านี่เกิดขึ้นแล้วนี่ก็เกิดขึ้นกับเรา

ขออนุญาตถามว่าจริงๆตอนนี้ตัวนิโคลินเอง

ตัวเราโสดนะ คือ ก็จริงๆแล้วหนูก็รู้สึกว่า

ก็ ถามว่าคุยไหม

คุย คุยถึงว่าแบบ โพลีนแบบ เดี๋ยว น้องต้องไปออกรายการ เรามองว่าแบบ

ถ่ายรูปที่หนูบอกว่ามีคุย ก็ก็คุยแบบกับคนอื่นค่ะก็แต่ถ้ามี
อะไรคืบหน้าเดี๋ยวหนูจะมาบอกพี่ๆนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ที่คุยคือไม่ใช่อองตวน

มีการทวิตข้อความที่ค่อนข้างแรง

ทบกับความสัมพันธ์ไหมคะถ้าในอนาคต คิดว่าในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงอะค่ะทั้งสองฝ่ายเรา

สังคมเดี๋ยวนี้เราจะต้อง empower each other เพราะว่าถ้าเราจะมาโฟกัสเรื่อง
ผู้หญิงมา tear down each other มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีค่ะ ต้อง support กัน แสดงว่าเรา แสดง

เราเป็นผู้ใหญ่อะค่ะเพราะว่าถ้าเราคุยกันแบบผู้ใหญ่เป็น adult เราคุยได้ค่ะ อ่าพี่โทเรมจริง
เราต้องระวังมากขึ้นไหมอย่างเรื่องแบบอะขึ้นคอนโดที่เราบอกว่าเฮ้ยเราไปจริงนะแต่ ว่าเออเราไปกันเป็นกลุ่มหลังจาก นี้คือเราต้อง safe ไหมยัง กล้าที่จะไปคอนโดเขาอยู่ไหมอะไร เงี้ย ค่ะ ค่ะ ยัง กล้าที่จะแบบหนู ว่าการที่เราต้อง

แล้วว่าเออโอเคเข้าใจทุกอย่าง จริงๆเรากลัวว่ามันจะกระทบ

คัญสำหรับนิโคลและนิโคลก็อยากให้ทุก

Fashion Line เอ่อ Presenter เจ จี วี
โอกาสหนูมาเคลียร์ในวันนี้ แล้วก็อยากขอบคุณแฟนคลับ แล้วก็คนที่ช่วย support หนูมาตลอด เพราะว่าในสองสามวันนี้หนูก็รู้สึกว่าแบบใจหายแวบเลย แล้วก็รู้สึกที่เราเราตกใจ แต่เรารู้ว่ามีคน support เรา แล้วเรารู้ว่ามีคนรักเราอยู่ ก็อยากขอบคุณ หวังว่าคนที่เข้าใจผิดจะเลิกเข้าใจผิดเนาะ